ติดตามความคืบหน้าที่เกิดขึ้นเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมา
เพราะว่ามีเหตุรักสามเศร้า
จากนั้นเมื่อเจอแล้วเชื่อดคอแทงซ้ำไส้ทะลักเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้นภายในตลาดที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะฮะ

จุดเกิดเหตุที่พบศพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายนที่ผ่านมานะครับ
ศพของผู้เสียชีวิตคือนายพงศักดิ์วิชัยอายุห้าสิบปี
ซึ่งเป็นพ่อค้าขายข้าวสาร
ในตลาดสดเทศบาลเกษตรวิสัยอำเภอกเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด
ซึ่งร้านอยู่ใกล้กับจุดเกิดเหตุไป ยี่สิบ เมตร
สภาพศพนะฮะก็เสียชีวิตบนพื้นถนนที่ลำคอด้านหน้ามีรอยถูกแทงด้วยของมีคมสองแผล
แล้วก็หน้าท้องถูกแทงจนไส้ทะลักนะครับ
ตำรวจสพเกษตรวิสัยก็รวบรวมพยานหลักฐาน
เพื่อขออนุมัติศาลออกหมายจับ
เพราะว่ารู้ว่าปมสาเหตุมันน่าจะเกิดจากอะไร
คือตำรวจตั้งไว้แบบนี้เป็นปมชู้สาวแล้วครับ
เพราะว่าสามีใหม่ก็คือผู้ตาย
เคยมีเรื่องกับอดีตสามีของภรรยามาตลอด

จึงทราบว่าอดีตสามีของภรรยาผู้ตายน่าจะเป็นคนก่อเหตุ
นั่นก็คือนายอุดรยุพินนครบุรีอายุ สี่สิบหก ปี
ก็ถูกออกหมายจับในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
แล้วก็สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุวางแผนก่อนลงมือ

จากนั้นรอจังหวะที่นายพงศักดิ์มาเปิดร้านช่วงเช้ามืด
จึงเข้าสังหารแทงดับต่อหน้าต่อตา
พระท่านที่กำลังเดินบินทบาทอยู่เลยนะคุณนะ
กลายเป็นศพอยู่กลางถนนเนี่ยนะครับล่าสุดเนี่ยนะฮะเมื่อวานนี้

ผู้ใหญ่บ้านบ้านหัวหนองที่ร้อยเอ็ดได้โทรศัพท์ไปเกลี้ยกล่อม
ให้นายอุดรผู้ต้องหาเข้ามอบตัวกับตำรวจ
โดยขอให้เห็นกับลูกทั้งสามของนายอุดรเอง
หลังจากนั้นนะครับผู้ต้องหาก็โทรติดต่อกับ
ตำรวจสพเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด

ซึ่งขณะที่โทรมาขอเข้ามอบตัว
อุดรก็บอกว่าตอนนี้กบดานอยู่ในพื้นที่จังหวัดสะแก้ว
คือหนีข้ามจังหวัดจากร้อยเอ็ดไปสะแก้ว
ตำรวจสพเกษตรวิสัยก็เดินทางไป
คุมตัวผู้ต้องหาพร้อมกับรถจักรยานยนต์

ก่อนจะคุมตัวนำส่งพนักงานสอบสวน
ในพื้นที่เกิดเหตุก็คือสพเกษตรวิสัย
เพื่อทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องสอบสวนว่าสาเหตุของการฆ่ากันตายครั้งนี้
เกิดจากเรื่องของปมชู้สาวใช่หรือไม่นะฮะ